ไม่ที่ไม่ทำนี่ถ้าใครไม่ทำนี่
เอามากเลยนะครับ

มีคนทำเยอะมากเลยเรานำเสนอไปเยอะแล้วนะคะ
แต่ว่าคู่นี้เนี่ยน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งมากเลย

เดี๋ยวให้ดูคลิปน่ารักมาก

แหละค่ะบอกเลยว่าแรงดีไม่มีตกจริง
ถึงแม้ว่าจะมาช้าไปสักนิดหนึ่ง

ยังแอบเซ็กซี่โดยไม่ตั้งใจอีกด้วย
กับจังหวะที่สาวใบเฟิร์นเนี่ย
เผลอทำมือหล่นออกจากผ้าคลุม
เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันเห็นอะไรล่ะคะข้างใน
คือเป็นชุดซีทรูแล้วก็หน้าอกหน้าใจของเธอค่อนข้างจะแบบ
ดูมาจาเล่ดูมากเลยทีเดียวเนี่ยเนี่ยแวบเดียว
สายตาชาวเน็ตก็นะ
เดียวแต่ว่าตกใจตกตะลึงงึงงันกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ
เดี๋ยวนี้ทำอะไรแคปทันหมดนะคะ
ก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่จะจับจ้องไปที่

P A P. ต้องไกลกว่านี้อีกหนึ่ง โนบอก I.
บะแผงไออับะอับ
Oh, apple pen. I have a pen. อ้าว I have pineapple. Oh, pineapple pen. Apple pen. โอ้ โอ้โห Pineapple pen. โอ้โห อะไรคะ แอปเปิลเหรอคะ?

แล้วกล้ามเนื้อจะหดเหรอคะ

แอปเปิ้ล โอ้ แอปเปิ้ล